ความงดงามมันเฉิดฉายด้วยคุณค่า กลับมาเบรกนี้
ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อย่างที่บอกไปมงลงไปเรียบร้อยแล้วสำหรับน้องแอนโทเนียโพซิล
แต่วันนี้เราจะมาเมาส์มอยกันต่อกับเรื่องวงการนางงาม
อยู่คนเดียวไม่ได้ค่ะต้องตามกูรูตัวแม่มา

สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆบันเทิงไทยรัฐ สวัสดีพี่เชอรี่อีกรอบหนึ่ง
สดีค่ะอุ้ยตายแล้ว import มาจากข้างเวทีเมื่อคืนที่ผ่านมา
ที่สุดไปเกาะมาอยู่อย่างนี้เลย จ้าเออ เวทีเมื่อคืนนี้สนุกมาก เอ อ
แล้วก็แฟนนางงามเชียร์กันแบบอึกกระทึกคึกโคม
ต้องถามอย่างนี้ก่อนโพลไม่พลิกใช่ไหม?
แต่จะบอกว่าโพลเราสองคนก็เข้าเข้าเข้าเป้าอยู่นะ

น้องแอนโทเนียมง จับมือกับวีนา อ่า จับมือกับ

ของนัททายคู่จับมือถูกก็คือน้องแอนโทเนียกับน้องเจส ซี่ เจส ซี่
ก็เรียกว่าสนุกสนานกันไป แล้ว ก็ได้ คนมงเป็นที่เรียบร้อยคือน้องแอนโทเนียโพซิลนะ ใช่ ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่แบบว่าสมมงแล้ว ก็แฟนนางงามรัก มากๆ ใช่ นี่
จะถามน้องนัทนิดนึงว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเอาพูดเลยนะ
แบบตาเนื้อที่เราเห็นข้างเวทีสวยสดหมดจดทั้งสามคนเลยไหม
สวยแบบเลือกไม่ได้ เรียกว่าแบบตอน สาม คนสุดท้ายอะ
พอตอบคำถามเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราจะรู้ว่า ใครจะต้องเป็นที่สาม ค่ะ

ยื่นภาระให้ตัวเองด้วย ทุกคนนั่งกันอยู่ท่าขอโทษนะฮะ เออ ค่ะ
ไม่ลงจริงคือสามคนนี้คือสามารถมงได้ทั้งคู่ผลออกมาเป็นที่สามเป็นน้องวีนา
ก็เรียกว่าเป็นคน หนึ่งที่มี กองเชียร์ในหอเยอะมากมันก็ฟีบลงค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ไม่ประกาศสักที เออ ใช่ ก็ก็ก็เรียกว่าเป็นคู่ที่ คือมัน ลุ้นนะมันเหมือนคู่ หยุดโลกเหมือนกันนะ คู่เนี้ย
แบบว่าหลายคนก็เต็งเอาไว้ ว่าจะจับ มือกัน อย่างที่บอกไปว่า
ว่าถือว่าเป็นตัวแทนสาวไทยได้แบบสมศักดิ์ศรีแน่นอน
สำหรับน้องแอนโทเนียก็เรียกว่าถูกใจหลายคนเยอะมากๆ
พูดเรื่องของแอนโทเนียหน่อยเป็นสาวโคราชเลยจริง
เป็นสาวโคราชแล้วก็ต้องบอกว่าหลายคนสงสัยว่าเออแบบน้องแอนโทเนียเนี่ยทำไมถึงได้มง

แล้วก็เชื่อว่าจริงๆแล้วแอนโทเนียเนี่ยหนึ่งก็คือนอกจากใบหน้าที่สวยแล้วเนาะ
ก็ยังมีเรื่องของดีกรีที่เป็น Miss Supranational ด้วย
ก็เรียกว่าเคยคว้า มาแล้วนะฮะ คือที่หนึ่งของโลกมาแล้ว
ไปถึงเนี่ยพูดภาษาแบบเราก็คือการันตีได้เลยว่าเข้ารอบลึกแน่นอน ค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยน้องแอนโทเนียเนี่ยก็มีความสวย แบบไทยด้วยอืม
ถึงจะเป็นลูกครึ่งนะ แต่ว่าน้อง อ่าแต่ว่าดูหน้าน้องนะ มองเผินๆเน ลูกครึ่งไทยเดนมาร์ก

มีความเป็นไทยอยู่ในตัวผิวสีน้ำผึ้ง

มันดูแบบเหมาะเจาะดูหน้าตาสิ
คือหน้าไทยแต่แฝงไปด้วยความอินเตอร์
ดูมีความเป็นจักรวาล ที่สุดเลย ใช่
แล้วแล้วน้องแอนโทเนียเมื่อวานนี้ performance ดี

หรือว่าการโชว์ทัศนคติอะไรก็แล้ว
แต่ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะ ฮะ ใช่ค่ะ
หลายคนจะแบบ เอ๊ะ การตอบคำถามนี้มันวัดกันยังไง
หน้างานเป็นยังไง เออ อย่าง ที่เขาบอกว่าวัดกันหน้างานอย่างหนึ่ง
คือนางงามมีสติดีมาก

คำถามยากแล้วคือทุกคนทั้งวีนาทั้งเจสซี่แล้วก็แอนโทเนียเอง

มากอาจจะมีแบบว่าข้อเปรียบเทียบกันเล็กน้อย
อันนี้ดีอันนี้ดีมากกว่าเลยนิดเดียว
นั่นเอง คุณผู้ ชมเฉือนกันแบบว่าโอ้โหบาดใจแฟนงาม เดียวครับสูสี
สูสีจริงๆ ก็เรียกว่าแต่สุดท้ายแล้วกรรมการก็เคาะออกมาว่าเป็นแอนโทเนีย
ก็เรียกว่าเป็นตัวแทนที่สมศักดิ์ศรีประเทศไทย

เออ ตอนนี้ก็ต้องร่วมเป็นกำลังใจแอนโทเนียต่อไป
ต้องบอกว่าน้องแอนโทเนียเนี่ยจริงๆเป็นคนโคราชใช่ไหมพี่ลี่
ใช่ค่ะแล้วเห็นบอกว่าเป็นสาวโคราชที่นี่ไม่แน่ใจว่า
จะถามน้องนัทอยู่พอดีว่าน้องแอนเป็นสายมูเลยหรือเปล่า
เพราะว่าเห็นตามภาพตามฟีดนางงามต่าง
จะมีภาพน้องยกมือไหว้สาธุ
แบบคือเห็นอะไรก็ไหว้ไปหมดแม้กระทั่งมงกุฎน้องยังยืนไหว้มง
จริงๆนะแบบเข้ากองประมาณหนึ่งไปไปเกาะติดมาหลาย ๆ รอบ
เห็นน้องแอนโทเนียเนี่ยเห็นแล้วเนี่ยเห็นไหมในภาพ
เจอมงกุฎไหว้ก่อน คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ไหว้ก่อน
อยู่บนเวทีนางงาม ระหว่างตอบคำถามเสร็จปุ๊บ
ยกมือท่วมหัว อีก สองคนยืนเฉยๆน้องแอนโทเนียหนูเออ

แต่ว่าหนูก็คือแบบอาจจะแบบสาธุขอให้มงลงขอให้มงลงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ก็เรียกว่าไทยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแบบอยู่ในใจตลอดเวลาสาธุนะแม่เด้อ

แล้วก็อย่างที่บอกไปน้องแอนโทเนียเนี่ยก็เป็นสาย fighter เหมือนกันนะ
ตอนนั้นอยู่ทีมของมาดามพลอย มาดามพลอยอยู่กับพี่พลอย อ่ามาดามพลอย
แล้วก็น้องตกรอบไปในช่วงแรกหลังจากนั้น
มีการพัฒนาตัวเองเดินเข้าสู่สายวงการนางงาม
ได้ที่หนึ่งเลย แล้วก็ไปได้ที่หนึ่งระดับโลก ได้ที่หนึ่งเลย

แล้วนอกจาก fighter เรื่องการประกวดนางงามแล้ว
ชีวิตก็สู้เหมือนกัน สู้ในที่นี้หมายถึงว่าเออ
ตัวเองเนี่ยขยันทำมาหากิน นะฮะก็อย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้ ค่ะ
น้ำพงน้ำพริกผัดหมี่โคราช

เป็นแม่ค้าผัดเองอะไรเองนี่ไม่เหลือลุกบนเวทีเลยเห็นไหม
ลงมาถือตะหลิว เคาะกระทะแบบนี้ ค่ะ

แล้วก็ขายของสนุกสนานเห็นไหมมี

หลายคนถึงได้ชื่นชอบ ในความเป็นตัว่ เอง ใช
บทที่จะเป็นคนธรรมดาก็สนุกสนาน
กับถึงทุกเพศทุกวัยทุกชนชั้น ใช่

เน้นฮาเน้นฮาแล้วก็เดี๋ยวน้องจะไปประกวดต่อที่เอลซัลวาดอร์ใช่ไหมคะ

โอ้โห เรียกว่าเป็นตัวแทนที่สมศักดิ์ศรี

ที่พลาดมงกุฎไปคือน้องวีนากับแจสซี่

สำหรับวีนานี่รู้สึกว่าปีนี้

เพราะว่าน้องเข้าประกวดตั้งแต่ปี สองพัน
แล้วก็เข้าใกล้มงมาเรื่อยเขยิบมาจนถึงปี สองพันยี่สิบ ที่น้องได้เป็นรองอันดับหนึ่งปีอแมนด้าออดัม
ในองค์กรนี้แล้วน้องก็อยากผลักดันแล้วก็อยากมีส่วนร่วมกับองค์กรนี้ตลอดไป
ก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จในเส้นทางต่อจากนี้ไปด้วยแล้วเห็นแววมานะ
ว้าว ก็คือจะไปแบบอย่างนี้อย่างนี้ นี่ อาจจะผลักดันภรรยาคนสวยคนนี้ให้ไปเป็นดาราฮอลลีวูดก็เป็นไป
เพราะว่าน้องวีนาเขาก็เป็นคนไทยเชื้อสายอินเดีย ใช่ครับ ส่วนน้องแจสซี่เมื่อคืนรองอันดับหนึ่ง
ไม่ต้องเสียดายไปเพราะทุกวินาทีเนี่ยเจสซี่ทำเต็มที่มากๆจริงๆ
แบบเป็นการมาประกวดครั้งแรก แต่ว่ามาเมื่อพร้อม ค่ะ
อย่างที่น้องพูดจริงๆไม่ว่าจะกิจกรรมไหนไม่ว่าจะรูปแบบการโชว์เป็นยังไงใช่
น้องเอาอยู่ทุกอย่างแล้ว ก็ จนนาทีสุดท้ายไม่มีพร่องเลย ใช่ ค่ะ
แต่ก็เป็นอย่างที่ผลการตัดสิน ออกมา มันเฉือนกัน นิดเดียวมันเฉือนกันนิดเดียวจริงๆ
และอย่างหนึ่งน้องเจสซี่ให้สัมภาษณ์หลังจากการจัดประกวด
น้องน่ารักมากบอกว่าน้องเนี่ยทำเต็มที่แล้วส่วนค่ำคืนนี้เป็นเส้นทางของแอนโทเนีย
หลังจากนี้เนี่ยน้องเจสซี่เองก็จะหาเส้นทางของตัวเอง
จะเป็นเส้นทางใหม่อาจจะเป็นเส้นทางนางงามหรือวงการอื่น
ก็รอติดตามผลงานของน้องต่อไปเชื่อว่าไปได้ไกลทั้งสามคนแน่
ไกลแน่นอนหรือว่าพรีเซนเตอร์อะไรอาจจะมีเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็ต้องบอกว่ายินดีกับน้องด้วย แล้วต้องบอกว่าน้องแอนเนี่ย
จริง ๆ แล้วเดี๋ยวต้องไปประกวดที่เอลซัลวาดอร์ก่อน

แอนแอนแอนเขาบอกว่าแซว แอนแอนอธิบายหน่อยอธิบายหน่อย
ก็คือรุ่นพี่ มงแรกแอนชิลี แอนชิลีสวมมงให้แอนนาเสือ อ่า ค่ะ
แอนนาเสือสวมมงให้แอนโทเนียก็เลยเป็นแอนแอนแอนสามแอนสามปีติดต่อกัน ก็เรียกว่าเป็นมีม
รักน่ารักอะนะฮะก็เป็นกำลังใจ พรุ่งนี้พรุ่งนี้อยากเขาจะมาที่ ไทยรัฐทีวีของเรานะฮะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่ะ
มาขอบคุณสื่อเดี๋ยวไลฟ์สดให้ดูกันแล้วกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจน้องแอนโทเนียด้วยในการ
ประกวด Miss Universe ในเอลซัลวาดอร์ในช่วงปลายปีนี้นะครับ